คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นะฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยทีมข่าวนะครับได้รับการร้องเรียนจากนางพัชรี

คือบอกว่าวันเกิดเหตุ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
ระหว่างทางจะกลับบ้านที่ตะบนเกาะหลัก
อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันนี่ครับรถของผู้ก่อเหตุ
มีชายชะกันสี่คนมาเก๋งสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
กระจกหลังติดสติ๊กเกอร์ตาโล่ โอ้เหรอ
เออขับมาปาดหน้าแล้วก็อ้างบอกว่า นี่ตำรวจ
แล้วก็จู่โจมเอาผ้าคลุมหัวเหมือนในหนังเลย
เอาผ้าคุมหัวปั๊บเอาตัวขึ้นรถเก๋งขับออกไป
นี่เรียกอุ้มนะระหว่างอยู่บนรถเธอรู้สึกว่าโดนปืนจ่อหัวนะ
แล้วโดนล็อกแขนไว้ตลอดเวลาแล้วได้ยินกลุ่มคนร้ายเรียกชื่อกันบอก
ชื่อแงะ ชื่อแงะ อ้างตัวบอกเป็นตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับคุณผู้ชม
อ้างนะ มาติดตามคดียาเสพติดขยายผลจากสามีเก่าของนางพัชรีเนี่ย
ที่ตำรวจก็อ้างอีกเหมือนกันว่าผัวพันกับยาเสพติด
เรียกค่าไถ่สามแสนบาทแลกกับการปล่อยตัว
แล้วขู่ว่าถ้าไม่จ่ายนะจะยัดข้อหายาเสพติดให้
โดยมีของกลางเตรียมเอาไว้แล้วเป็นยาบ้าตั้งพันเมตรนะคุณผู้ชม
จากนั้นคนร้ายแล้วก็โทรหาลูกสาวแล้วบังคับให้นางพัชรีเกลี้ยกล่อมลูก
ไปหาเงินมาถ่ายตัวเธอซะนะครับซึ่งลูกสาวต่อรองเหรอ
แสนห้าได้ไหมอะสองแสนห้าได้ไหมจากสามแสนอะโดยนัดสถานที่ปล่อยตัวกันครับคุณผู้ชม
ที่สาราริมทางนะครับหาดวรรณกรที่ทัพสแก่
ห่างจากบ้านไปยี่สิบแปดกิโลเมตร นอกจากเสียเงิน สองแสนห้าหมื่น แล้ว สองแสนห้าหมื่น บาทแล้ว
ยังโดนนะครับโดนอะไรรูดแหวนทองไปอีกวงด้วย
หลังจากเธอรอดมาได้คุณผู้ชมนางพัชรีกับลูกสาว
ไปแจ้งความที่สพเมืองประจวบคีรีขันธ์นี่เธอเล่าไปตลอดทาง
แล้วพบว่านอกจากเธอแล้วยังมีเหยื่ออีกหลายคน
ที่ถูกอุ้มเรียกค่าไถ่แบบนี้ฮะ อุ้มไปรีดไปไถแบบนี้ครับ
ล่าสุดอยู่ที่อำเภอขออภัยฮะอยู่ที่ตะบนอ่าวน้อยถูกอุ้มขึ้นรถเก๋งสีขาว
ขณะใส่บาทอยู่หน้าบ้านเลยเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียหายรายนี้ถูกรีดเงินสองแสนแล้วต่อรองเหลือแสนห้า
ถูกขู่เหมือนกันว่าไม่ให้เดี๋ยวจะยัดยา
เออล่าสุดครับผู้ก่อเหตุนะครับตำรวจจับได้แล้ว
หนึ่งรายก็คือนายธาราพงศ์ธรรมบัวชานะครับ
หรือว่าต้นเป็นแฟนเก่าของลูกสาวนางพัชรีนี่แหละ
เออแล้วยึดรถเก๋งคันสีขาวที่ก่อเหตุมาไว้ที่โรงพักด้วย
หลังก่อเหตุคนร้ายเนี่ยเปลี่ยนแปลงสภาพรถครับ
เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่เปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
แล้วก็แกะรุ่นรถค่ะเอารุ่นรถเนี่ยออกเห็นไหม

แล้วก็เปลี่ยนฝากระโปรงหน้า

แล้วก็เปลี่ยนฝาถังน้ำมันด้วย
นี่แหละครับคุณผู้ชมแล้วติดสติ๊กเกอร์ใหม่เข้าไป
เออเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันกันโชคทรัพย์โดยมีอาวุธ
ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นร่วมกันนวงเหนียวกักขังนะครับ
ร่วมกันพาปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แต่ผู้ต้องหานะครับปฏิเสธนะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลและขอหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุ

ก่อนจะปล่อยเขาก็ จอดรถก่อนรถรถกระบะนะคะ

เขาบอกว่าเนี่ยพี่พี่ผมไม่เปิดหน้าให้พี่นะ

เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องผมสองคนพาพี่เดินลงไปส่งตรงหน้าศาลา
เขาพูดแบบนี้แล้วสักพักเขาก็หันกลับมาว่าแบบนี้
แหวนที่พี่ใส่ในมือน่ะนายขอได้ไหม

เรื่องมันจะได้จบพี่จะได้กลับบ้าน